ความอลังการของกลุ่มน้องที่เขามาแสดงมาวาดลวดลายลีลาแม่ไม้มวยไทย
งานนี้นะ คุณใบตองว่าซ้อมมาดีแล้วคุณต้องอึ้งเลย
ไม่ใช่แค่คุณนะ ครูมวยเองก็ต้องทึ่ง นักมวยเองก็ต้องหลบ ทำไม
คนดูต้องร้องว้าวเลยอะงานนี้มันสุดเจ๋งเบอร์ไหนเอ้าไปดูเลยค่ะ
ขึ้นส่งพระชาเอราวัณทหารแผ่โหตนา วันไว้พญายกโยธา
ไทยลอยฟ้า อะไร อโลหะ
เยี่ยม

ใช่บอกแล้วมันไม่ธรรมดา
ครูมวยจะต้องอึ้งนักมวยจะต้องหลบ
ลูกทุ่งยังไงล่ะคะคุณค่ะ

เฮ้ยฮานุมาน
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ท่าอะไรนะคุ้นท่าจาพนม
อันนี้ถ้าช้างอยู่ไหน
ฮานุมานแผงสอนอย่างนี้

ผิดไม่ทั้งสองท่าพักไว้เลย

นี่แค่ดูก็สนุกแล้ว
แค่ดูก็อยากจะลงไปเต้นด้วยแล้วนะคุณ

มันเป็นการผสมผสานกันค่ะระหว่างจังหวะการไล่รำแม่ไม้มวยไทย
กับสเต็ปเพลงลูกทุ่งสเต็ปเพลงไทย
เอามามิกซ์เอามาต่อกันแล้วก็ทำท่าประกอบที่เรียกได้ว่าลงตัวจริงค่ะ
ขนาดตัวไซส์ตัวก็ดูคัดมาแล้วอะเออว่าเป็นไซส์นี้
แล้วก็การวาดลวดลายลีลาแหมพร้อมเพลียงกันจริงนะคะ
คนที่โพสต์เนี่ยก็คือคุณกมลทิพย์อินทการนะคะ
บอกว่าเก่งมากครบรถดูเพลินแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยว่า
โรงเรียนวัดเสาหินอำเภอเมืองเชียงใหม่ยิ้มเคลื่อนที่
นี่ถ้าใครเข้าไปส่องเชื่อว่าก็โห
ยิ้มกันทั่วหน้าสนุกสนานกับความสามารถของน้องนะคะ
เป็นใครมาจากไหนพบว่า
น้องกลุ่มนี้นะเขาเคยได้รับรางวัลแชมป์การแข่งขัน
และครั้งนี้ค่ะก็เป็นการเตรียมการแสดงเพื่อจะไปแข่งขันต่ออีกเช่นกัน
ก็เอามาดูเป็นน้ำจิ้มเป็นตัวอย่างเล็กน้อยก่อนที่จะมีการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะ
จริงก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงเคยได้แชมป์
คุณดูความพร้อมเพลียงจังหวะท่าจังหวะแขนจังหวะขาเขาเท่ากันเป๊ะเลย
องศาเลยเดี๋ยวเราต้องลองซ้อมกันบ้างนะคุณชนะ
ท่าอะไรดี ท่านี้ เอาแค่นี้ให้พร้อมกันก่อน
เดี๋ยวมันเข้าหน้าหน้าตาผมยิ่งแย่อยู่
อ้าวไม่ได้หรอก ถ้าไม่โดนอะมันก็จะไม่ดีดีกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องโดนไม่ต้องอะไรก็เหมือนเดิม